คุณผู้ชมยังอยู่กันที่จังหวัดชนบุรีเป็นอุบัติเหตุนั่งร้านพังถล่มลงมา
ซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้คนงานก่อสร้างทั้งชาวไทยและก็ต่างด้าวได้รับบาดเจ็บด้วยกันเจ็ดคน
แล้วก็ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะเป็นตำรวจสพแสนศุกร์ค่ะ
ไปตรวจสอบภายในไซส์งานก่อสร้างของโรงแรมแห่งหนึ่งนะคะ
ตั้งอยู่ภายในซอยสุขุมวิทยี่สิบตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะ
ซึ่งจุดเกิดเหตุจุดนี้ล่ะค่ะเป็นโครงการก่อสร้างโรงแรมสี่ชั้น
แต่ว่าขณะที่คนงานกำลังเทปูนอยู่บนชั้นสามของอาคาร
ปรากฏว่าอาคารได้พังถล่มลงมาค่ะ
ก็เลยทำให้ชั้นสองแล้วก็ชั้นหนึ่งพังถล่มลงมาด้วย
อุบัติเหตุครั้งนี้มีคนได้รับบาดเจ็บด้วยกันเจ็ดคนนะคะ
เป็นแรงงานต่างด้าวหกคน คนไทยหนึ่งคนค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยถูกเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบุรพานะคะ
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเคราะห์ดีนะคะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ก็เลยอนุญาตให้หกคนกลับบ้านได้
แต่หนึ่งคนเนี่ยต้องเฝ้าระวังต้องเฝ้าดูอาการนะคะ
ทีนี้ตำรวจสพแสนศุกร์ค่ะไปสอบสวนสอบถามคนงานก่อสร้าง
ทราบมาแบบนี้นะคะบอกว่าขณะเกิดเหตุเนี่ย
คนงานกำลังผูกเหล็กและเทปูนอยู่บริเวณชั้นสามของอาคาร
จากนั้นได้ยินเสียงนั่งร้านพังถล่มลงมา
คือเสียงเนี่ยดังสนั่นเลยนะคะแล้วก็มีคนงานเนี่ย
ถูกทับด้วยนะคะได้รับบาดเจ็บก็เลยรีบกันล่ะค่ะ
ช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าเคราะห์ดีนะคะ
คือช่วงที่เกิดเหตุเป็นช่วงที่ใกล้เลิกงาน
ก็เลยทำให้คนงานที่ขึ้นไปเทปูนเนี่ยมีไม่เยอะอืม
ตอนนั้นตอนนั้นได้ยินเสียงอะไรไหมครับ ตอนที่ ได้ยินมันมันยังไงฮะมันพืชเนี่ย ได้ยินค่ะ ก็เสียงแบบ นั่งร้านหักอะค่ะ แล้วก็เลยรีบวิ่งไปดูเลย ตอนนั้น แล้วตอนตอนที่ทำงานอยู่อะมี
คนงานเยอะไหม ไม่เยอะค่ะ เพราะว่าคัดคนขึ้นไป ช่วงที่จะเกิดเหตุอะ มีลมอะไรกันโชกมีอะไรไหมเหมือนกับว่าดูแล้วแบบเหมือนกำลังจะเกิดเหตุอะไรเงี้ยมีไหมหรือว่า ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีอะไรแบบมา เตือนเลยค่ะ คิดว่า สาเหตุที่มันล้มอะ
ที่มันพังขึ้นมาเพราะอะไร อืม อันนี้ยังไม่รู้เลยค่ะ แล้วตอนที่ประกอบช่างประกอบอะ
ประกอบแข็งแรงดีไหม ก็เชื่อมทุกตัวเลยค่ะ ก็ไม่ได้ ก็รัดอะไรครบทุกอย่างเลยค่ะ
ครับตอนนั้นเห็นว่ามีเทปูนด้วยครับ กำลังเทปูนอยู่ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ใช่
ทีนี้นี่นะคะตำรวจสันนิษฐานคาดว่าสาเหตุที่เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ย
น่าจะมาจากคือไอ้นั่งร้านนะคะรับน้ำหนักไม่ไหว
เพราะว่าคนที่ขึ้นไปสักประมาณ เจ็ดแปด คน
น้ำหนักมันเกินก็เลยพังถล่มลงมานะคะ
ซึ่งเดี๋ยวก็จะต้องมีการสอบสวนหาคนรับผิดชอบเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ